อาทิตย์แก้วตาดวงใจแก้วตาดวงใจแก้วตาดวงใจ

แก้วตาดวงใจแก้วตาดวงใจ

แม่ก็เลือดทหารเหมือนกันค่ะ
แต่แม่เป็นทหารชั้นผู้น้อย
แต่ก็มีมีรายชื่อจาลึกอยู่ใน
ราชกิจจานุเบกษาเหมือนกัน

เขาไปขอเข้ามาสองปีแล้ว
แล้วเขาเอาพวงมาลัยมาภูมิกับไม่ได้ไป พวกฉันไป สามครั้ง
ภูมิกับคือคุณพ่อไม่ได้ไป คุณแม่ไป ค่ะจ้าไม่ได้ไป ฉันไปแล้วเขาเอาพวงมาลัยมาไหว้ที่ตัก
ไหว้แม่พี่สาตาสิเขาพูดอย่างนี้แม่เขา ฉันบอกไหว้ทำไมสองปีแล้วไม่เกิดประโยชน์
คือไม่รู้จะ คือมันไม่เป็นอะไร ถ้ามันถ้ามันเป็นอะไรมันก็จบใช่ไหมคะ มันก็จบ
คือนี่มันไม่เป็นอะไรเราก็ต้องอยู่ ก็ดูแลตัวเองพอสมควรค่ะ
เหมือนที่พี่ขวัญบอกว่าเหยื่อเองกลายเป็นถอดใจ คนที่โดนกระทำกลายเป็นถอดใจ
คนที่โดนกระทำนี่เหรอที่จะต้องแบบเพิ่มเงินในศาลอีกเพื่อจะสู้ต่ออีก
อยากจะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ไม่ว่าจะครอบครัวผู้เสียหาย
ที่ไม่ได้ลงโทษลูกของแม่นะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่สบายใจขึ้นนะฮะ
แล้วแม่ก็อยากจะขอขอบคุณกับสื่อทุกท่านนะกับสังคมที่เป็นกำลังใจให้เรา
ตลอดมา มัน มัน มันสุดซึ้งค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมนะคะ
ของรายการข่าวนะคะที่ต้องรวบรวมว่าตลอดทั้งปีเราผ่านอะไรมาด้วยกันบ้าง
ในสังคมเรานะคะแล้วก็ถ้าถามผ่านถึงรายการถามตรงตรงเนี่ยนะคะ
มีอยู่หลายคดีทีเดียวที่เป็นคดีสำคัญ
คำว่าสำคัญไม่ได้สำคัญในแง่ของคุณค่ากว่ากันนะคะ
เพราะว่าทุกคดีมันสะท้อนสังคมทั้งหมด
แต่ว่าในแง่ของความใหญ่แล้วก็ผลกระทบที่เกิดขึ้นของบางคดีเนี่ย
ตั้งคำถามได้หลายเรื่องเพื่อสังคมนะคะ
คดีหนึ่งในนั้นเนี่ยที่คุณผู้ชมน่าจะจำได้ร่วมกันคือคดีของน้องแพรวา
แพรวาคือคนที่คนทวงถามมากที่สุดตอนที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบนทางด่วนจำได้ใช่ไหมคะ
กับรถตู้ที่มีผู้โดยสารจำนวนมากแล้วก็เป็นคดีใหญ่ตั้งแต่ตอนเกิดเหตุ
แม้กระทั่งจนถึงปีนี้ความบังเอิญที่น้องนักข่าวจากรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีไปทำข่าวที่ต่างจังหวัดนะคะ
แล้วได้ไปเจอคุณแม่ท่านหนึ่งก็ไม่ทราบหรอกค่ะว่าเป็นคุณแม่ของหนึ่งในผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนั้น
แต่คุยกันไปคุยกันมาก็พูดถึงข่าวนี้ก็เลยทำให้รายการรถปลดทุกข์นะคะเป็นคนเปิดมาให้รายการถามตรงๆว่ามีคดีนี้อยู่แล้วยังไม่จบทั้งที่คนอาจจะคิดไปแล้วด้วยซ้ำว่าคดีนี้จบไปแล้ว ร่วมๆจะสิบปีแล้วอะค่ะคุณผู้ชมที่ครอบครัวของผู้สูญเสียยังมีคำถามอยู่นะคะว่าตกลงแล้วเรื่องมันจะไปถึงไหนต้องรอไปถึงไหนนะคะซึ่งเรื่องนี้พอถูกเปิดขึ้นมาแขก ชุดแรกบางส่วน
โดยที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยถูกตั้งคำถามกลับมาใหม่หมดเลยในครั้งแรกที่ออกอากาศค่ะ
ให้ฝ่ายจำเลยนะฮะ ทั้งสี่ทั้งสี่คนก็คือจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่
จำเลยที่หนึ่งนี่ก็คือตัวของผู้ขับขี่รถ
จำเลยที่สองที่สามนี่ก็คือเป็นผู้ปกครองบิดามารดาของ ผู้ขับขี่รถ
จำเลยที่สี่นี้ก็คือผู้ที่ให้ยืมรถไปขับขี่
ทั้งที่รู้ว่าไม่มีใบขับขี่นะฮะ
ศาลฎีกานะฮะได้ อ่านคำพิพากษาได้พิพากษามานะฮะให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหาย
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นค่าไร้อุปการะ
ที่ต้องขาดคนเลี้ยงดูบุคคลที่ยังมีชีวิตอยู่
สารฎีกานั้นได้ ได้แก้ไขคำพิพากษาศาลอุทธรณ์นะฮะ
ไปยืนยันนะฮะให้ฝ่ายจำเลยนั้นชดใช้ค่าเสียหาย
เหมือนกับที่ศาลแพ่งเคยพิพากษามาแล้ว
ก็คือ ยืนยันให้ชดใช้ ให้กับผู้เสียหายทุกคน
ตามตัวเลขตามจำนวนที่สารแพ่งได้พิพากษาไว้

เพราะว่าสารดีกานะฮะสารดีกาพิพากษาแล้ว
แต่นะฮะ เมื่อพิพากษาแล้วเนี่ยในวันพิพากษา
ไม่ได้มาฟังคำพิพากษาที่ศาลนะฮะ
นับจากแปดพฤษภามาจนถึงบัดนี้นะ
ก็น่าจะเลยระยะเวลาที่ที่จำเลยต้องนำ
โจทย์หรือทางผู้เสียหายแล้วนะฮะแต่ก็ ยังไม่ได้รับข่าวสารข่าวคราวจากทาง ฝ่ายจำเลย
ก็ เห็นที่จะต้องน่ากลัวจะต้อง เข้าสู่ขั้นตอนของการบังคับคดี
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ เอกสารชิ้นหนึ่งนะซึ่งเป็น คำขอทุเลา การบังคับคดีนะฮะเมื่อเมื่อศาลแพ่งพิพากษาแล้วนะฮะ
ก็คือ ฝ่ายจำเลยเนี่ยนะฮะ อ้างว่า นะฮะคดียังไม่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้น จำเลยยังไม่ขอ ชำระค่าเสียหายตามคำพิพากษาศาลแพ่ง ค่ะ
ขอยังไม่ชำระค่าธรรมเนียมศาลที่ที่ศาลให้ชำระแทนโจทก์
เพราะอ้างว่า นะฮะคดียังไม่ถึงที่สุดจำเลยยังจัดอุทธรณ์ต่อไป
โดยอ้างว่าถ้าคดีถึงที่สุด จำเลยนั้น เป็นบุคคลที่อยู่ในตระกูลที่มีชื่อเสียง
มีฐานะทางการเงินมั่นคง ถ้าคำพิพากษาถึงที่สุดนะฮะ จำเลยสามารถชำระได้ทั้งหมด
อันนี้คือพร้อมดอกเบี้ย นะอันนี้คือคือคือคือคำที่ จำเลยกล่าวไว้ในเอกสารนะ ค่ะ
ฝ่ายฝ่ายทนายจำเลยได้กล่าวไว้ในเอกสารซึ่งซึ่งพวกผมก็ ดีใจว่าเออนะฮะพวกเราได้ต่อสู้นะได้ต่อสู้
ตามช่องทางที่กฎหมายเปิดเปิดช่องให้ นะฮะแล้วก็ นะฮะจำเลยเขาก็ต่อสู้ ค่ะ
จะต่อสู้ตามตามช่องทางกฎหมายเช่นเดียวกัน แล้วเขาก็บอกว่าถ้าถ้า ถ้าถ้าคำพิพากษาถึงที่สุดเนี่ยเขา ค่ะ
เขาสามารถชำระหนี้ได้เราก็เราก็มีความหวังว่า
เขาพูดอย่างนี้เราก็เชื่อเพราะเขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในสังคมไง
แล้วก็มีฐานะมั่นคงอย่างที่เขาอ้างนะฮะจนถึงบัดนี้นะผมว่าน่าจะเลย
ระยะเวลาที่ ที่ศาลให้มา ชำระหนี้แล้วนะฮะ ก็คง ไม่รู้ว่าที่เขาพูดไปนั้นจะจะจะเป็นจริงหรือไม่ ค่ะ
ลองดูเวลาแล้วเนี่ยบวกลบกันแล้วยังไงก็น่าจะเกินแล้ว
เพราะฉะนั้นคือทางผู้เสียหายหรือว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิตคาดหวังว่า
ต้องได้รับการติดต่อแล้วล่ะซึ่งไม่มีครอบครัวไหนได้รับการติดต่อเลยเหรอคะ
ไม่มี ไม่ไม่ได้รับการ
จนถึงบัดนี้ ยังไม่เคยได้รับโทรศัพท์ได้รับคำทักทายคำพูดจากฝ่าย

หรือฝ่ายเขาฝ่ายจำเลยไม่เคย
ไม่แน่อาจจะเข้าทางคุณแม่ไหมมี ไหมที่แบบพยายามค่อยๆเข้ามามีไหมคะพยายามอ๋อ
ไม่มีค่ะตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาสองพันห้าร้อยห้าสิบสามจนถึงณวันนี้ค่ะ
ไม่เคยได้รับการติดต่อแม้กระทั่งเจอกันที่ศาล
รอยยิ้มแววตาที่เป็นมิตรหรือคำทักทายหรือไม่ไม่เคยค่ะ
แม้กับญาติคนไหนก็ตามค่ะ เอ๊ะแต่ก็ก็มีข่าวเหมือนกันที่คุณแม่ของ
น้องคนขับน่ะไปร่วมงานศพถูกไหมคะ คุณแม่คนขับ อ่า
ไปงานศพใครบ้านฉัน คนหนึ่ง มันใกล้มั้ง มีไหม อ่า
เขาเอากล้องไปด้วยแล้วก็เอานักข่าวไปด้วยไปถ่ายรูปมา
มันใกล้อะแล้วก็ไปขออนุญาตจากนายกเขากลัวพวกฉันจะทำอะไรเขา
ไม่ต้องขอหรอกเข้ามาเลย อ่า คำว่าใกล้คือเหตุการณ์เพิ่งเกิดเหรอ
คุณแม่ความหมายคือ อ่าแล้วหลังจากนั้นล่ะคะ สามวัน ก็ไม่ได้ไป
โทรศัพท์ให้คนให้คนอื่นไปหาแทนตัวแทนมีไหมไม่มีอืม
เขาไปตอนนั้นล่ะตอนที่ตายได้สามวันและที่มาวันนี้เนี่ยคือใช่
ส่วนหนึ่งคือเรื่องของการต้องเข้าสู่การบังคับคดีแต่อย่างที่คุณพ่อบอก
คือจริงไม่ต้องก็ได้ใช่ไหมคะอีกส่วนหนึ่งคือน่าจะเป็นเรื่องของสภาพจิตใจ
จริงไม่ค่อยอยากชวนคุณแม่คุยเหมือนกันนะแต่เอาเป็นว่า
เอาความรู้สึกตอนนี้ค่ะมันผ่านมาเกือบเก้าปีเต็มแล้วนะคุณแม่
เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เอาสุขภาพกายก่อนก็ได้
สุขภาพกายเหรอคะ มันก็ สู้ได้ค่ะ สุขภาพกาย แต่สุขภาพจิตไม่ดีแน่นอนค่ะ ค่ะ
เพราะมันนึกถึงทีไรมันก็เจ็บ เจ็บลึกๆ เจ็บลึกๆ เพราะอะไร
แม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่แม่ก็ไปฟังใช่ไหมคะ
ก็รับรู้กับสิ่งหลายสิ่งที่เขาแสดงออกกับเรากับเราเนี่ย
คือมันมันเจ็บ

ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉันไปร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อย
มีฉันมีคุณโทโมโกะแม่น้องตองสามคนเนี่ยค่ะ

เพราะฉะนั้นคุณแม่จะได้ยินการสืบพยาน
ใช่ค่ะ มัน

สะท้อนค่ะ สะท้อนใจ
พูดง่ายคนที่เขามาเป็นพยานให้เราอะ

อย่าง อ่า

ฉันจำได้ในในความรู้สึกของฉัน

เขายังเมตตาเราอะ

เมตตาเราที่จะมาขึ้นเป็นพยานให้เรา

จิตใต้สำนึกเขาทำไมไม่มี
ตอนที่พบกันที่ศาลเนี่ยได้อ่า

ไม่มีค่ะไม่มีค่ะ
ฉันจะบันทึกไว้ทุกคำพูดที่เขาพูดไว้

ไม่ได้มีจังหวะพบหน้ากันใกล้ พบกัน

แต่เขาก็ไม่ได้พูดกับเราเป็นมิตร

เขาไม่ได้พูดกับเราในทางเป็นมิตร

ไม่ออกชื่อ คือ พูดเปรยคืออะไรคะ
พูด อะไรพูดอย่างเงี้ย ประเภทแบบว่า อยากอยากจะได้เงินเนี่ยกูละมึงสู้กันให้นานไปเถอะอะไรอย่างเงี้ย ตีวัวกระทบคราด แบบ
เขาพูด ออกแรงหน่อยอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเรียกเขาพูดไม่ ต้องออกแรงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยทำไม
ว่าอย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนเป็นข่าวเลยเนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีเนื้อหาออกมา
บอกว่าคือเหมือนกับไม่มีรอยเกี่ยว

ชาวบ้านอย่างเราเนี่ยคุณแม่เข้าใจว่ายังไง
เมื่อสืบพยานกันในศาลเหตุเกิดเพราะอะไรคะ
เหตุเกิดเพราะจำเลยเป็นคนเฉียวก่อนค่ะ
เป็นคนชนชนชนชนด้านด้านท้ายอะชนท้าย
พอพอชนท้ายปุ๊บรถมันก็จะต้องหมุนถูกป่ะคะ
หมุนทั้งคู่ คือเขาก็ต้องเสียหลัก
แล้วก็รถตู้ก็ต้องเสียเสียการทรงตัว
แล้วก็ฉันฟังจากที่กองพิสูจน์หลักฐานนะ
เขาชนถึงสามครั้งแล้วก็ไม่ไม่รู้ว่าชนในลักษณะไหน

ฉันได้ยินค่ะ ถึงถึงได้รับความเสียหายถึงขนาดนี้ค่ะ
ตอนที่มีการสืบพยานกันตัวคุณแม่ต้องขึ้นด้วยไหมคะ
อ่าไม่ไม่ อ่าแต่แม่ไปนั่งฟัง ซึ่งการสืบพยานในส่วนของการพิสูจน์เหตุเนี่ย แม่ไปนั่งฟังค่ะ
ชัดใช่ไหม ชัดเจน ทีนี้ในส่วนของทางฝั่งจำเลยเนี่ยนะคะ ชัดเจนค่ะ ค่ะ
เท่าที่คุณแม่ฟังเนี่ยคือจำเลยพยายามจะอธิบายเหตุการณ์ว่ายังไงคะ
ไม่แล้วกฎของรถตู้ตรงนั้นเขาจะมีกฎของเขาอยู่ค่ะ
เวลาวิ่งเนี่ยจะต้องวิ่งเลนกลางอันนี้อันวิ่งเลนกลางไม่ไม่ไม่เลนขวาถูกไหมคะ
วิ่งมาเลนกลางเพราะเที่ยวนั้นน่ะเป็นเที่ยวสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายเขาก็ต้องทำเวลาหน่อยคือ อืม
อยากอยากรีบกลับบ้านไวๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะรถสายนั้นน่ะ ขึ้นโทเวได้ ค่ะ อ่า
ขึ้นโทเวได้แล้ว ที่แม่ไปฟังนะคะ เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ที่เขาเห็นเหตุการณ์จะจะมีอยู่สามคนค่ะ
เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ทางด่วน เขาก็บอกว่าเขาเห็นเหตุการณ์ว่ารถเนี่ยชนเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแล้วก็ยังไปช่วยเขาเล่าทุกทุกแบบทุกคำพูดนะ อ่า
แม่จำไม่ได้แม่จดไว้แต่ว่าจำไม่ได้นะแต่เขาก็ยังมีน้ำใจมาเออทำมาพูดเป็นพยานให้พวกเราอย่างนี้
ยังยังบอกว่าเราไม่รู้จะตอบแทนเขายังไง คน คือคือจริงคดีนี้พยานขึ้นให้ทางฝั่งผู้เสียหายเยอะไหมคะ
ทางฝั่ง ทางฝั่งครอบครัว เยอะ เยอะใช่ไหมคะ อ่า อ่า ขึ้นให้เยอะนะคะ เยอะเยอะมากค่ะ ยี่ ยี่สิบแปดคน ค่ะยี่สิบแปดคน
จริงแล้วมันมีหลายคนค่ะประมาณสี่สิบกว่าแต่แต่เขาเรียกมาจริงๆเอาคนสำคัญสำคัญอย่างเดียว ค่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าหน้าที่ขอสมกก็มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทางทางฝั่งจำเลยนี่มีพยานหลายปากไหมคะ
ก็มีคุณลุงเขานั่นแหละค่ะ ก็ รู้สึกว่าจะ แทบจะไม่มีเลยค่ะแทบจะไม่มีเลยอะ มีของนั่นแหละคนเดียวอะ คุณลุงที่คุณลุงที่แม่หญิงว่าคือคือก็คือคนที่ว่าความให้ฝั่งจำเลย
ใช่ค่ะแล้วก็แล้วก็มีมีประกันนวกิจ ใช่ มีไม่ใช่ที่เขาทำไว้นะคะรถเก๋งทำไว้นั่นน่ะเขาเหมือนกับ อ่าก็คือประกันที่เขาทำไว้ ค่ะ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
ก็ถึงแม้จะลืมไม่ได้แต่ก็ ยอมรับกับมันได้ครับ ค่ะก็คือตั้งแต่สูญเสียลูกไปคือน้องนุ่นเนี่ยคือ เขาเป็นแก้วตาดวงใจของคนในครอบครัว เขาจะเป็นคนดูแลคุณแม่คุณพ่อแล้วก็น้อง นะคะ คือตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีแม้แต่สักวันเดียวที่เราจะไม่ ไม่คิดถึงเขา ของที่ เก็บไปจากมหาลัยทุกวันนี้ก็ยังอยู่ใน

คุณแม่น้องตองเป็นครอบครัวที่น่าสงสารที่สุด

หลังจากที่พ่อเสียไปเนี่ย

ประมาณหนึ่งปีผ่านมาคุณพ่อก็เสียชีวิต
เพราะว่าตรอมใจคิดถึงลูกนะคะ
แล้วก็ตอนนี้คุณแม่ก็อยู่คนเดียว
ก็คือทุกครอบครัวความรู้สึกทางใจ
มันก็จะไม่ได้แตกต่างกันเวลาเจอกัน

ว่าเราเนี่ยแบบเสียใจ
อยากให้อภัยเขานะคะ
แต่ว่าเขาแบบ

เขาไม่เคยแม้แต่จะขอโทษ
มองหน้าหรือสายตาแววตาที่เป็นมิตรเรา
เราไม่เคยได้รับจาก
จาก ฝ่ายเขาเลยอะค่ะ ฝ่ายเขา

ฉันก็มีความรู้สึกผิดเหมือนกันนะฮะ
มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า
ถ้าแม่พูดมาตลอดว่า

แม่ก็จะตายแทนทุกคนค่ะ

แล้วก็คิดอยู่ตลอดด้วย
เพราะว่าลูกเขาดีทุกคน

แล้วก็ในส่วนของคดีมันก็ถูกพิสูจน์ข้อเท็จจริงแล้วนะ

แล้วมาเจอคนที่ไม่สำนึก
มาเจอคนที่ไม่สำนึกผิดเนี่ย

ไม่ใช่ว่าคนมีตังค์ทุกคนจะเหมือนกันหมดนะฮะ

ไม่ใช่ว่าอันนี้เราโชคร้ายที่มาเจอกับคน ที่ไม่มี ไม่มี
ไม่มีจิตใต้สำนึกของเขาไม่มีฮะ
ไม่มีความเมตตาให้กับพวกเรา
ทั้งไม่เมตตาฉัน
แสดงออกกับฉันทุกอย่างฉันรับได้

ทำไมไม่คุยกับเขาบ้างไม่อะไรเขาบ้าง
ทำไมถึงต้องผ่านโกรธไปหมดอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือน

คุณแม่หนิงล่ะเป็นยังไง

ดูจะยังพอจะยิ้มได้

เพราะอายุก็เยอะแล้วมันยิ่งแย่ยิ่งกว่าเก่า

ตอนตายใหม่เรายังอายุน้อย
แล้วตอนนี้เราอายุเลอะแล้วเราก็ยังอยากได้ลูก

ถ้าเขาประเภทแบบเขายื้อเยอะอย่างนี้

เรื่องเงินจะยกให้ไปเลย

เพราะฉันน่ะมันมันมันลืมไม่ได้แล้วฉันยิ่งอายุเยอะฉันตัวคนเดียวอะ
แล้วรูปไม่มีคุณคิดสิว่ามันจะลำบากขนาดไหน
เพราะลูกเขาวางโครงการไว้ให้ฉันจะสบาย
เขากลับมาปีแรกกลับจากเมืองนอกเขาให้เลิกขายดอกไม้ด้วย
ฉันบอกว่ายังทำไหวอายุแม่ยังน้อยทำได้
แล้วตอนนี้คุณคิดถึงเจ็ดสิบยังต้องไปนั่งร้อยมะลิอะ

แล้วเราจะลืมลูกเราได้ไหมถ้าลูกเราอยู่คงไม่เป็นอย่างนี้

แล้วเขาบอกว่าอยู่ใช้หนี้หลวงสิบปี

แล้วทีนี้จะทำอะไรบ้านช่องให้แม่เรียบร้อยแล้วก็

จะไปเอาน้องคนนี้ไปด้วยไปอยู่อังกฤษกัน
ชวนกันแล้ว แล้วมาเป็นอย่างนี้คุณคิดเอาเองแล้วกัน
ใช่แล้วจะว่ามันต้องแย่ยิ่งเก่ามาล่ะฉันแก่ด้วย
คุณแม่ถ้าหลังจากที่คดีทุกอย่างจบแล้ว
ถ้าถ้าทางอีกฝั่งหนึ่งเขามาขอพูดคุย

มาขอพูดคุยคุณแม่ก็ยังอยากจะคุยกันอยู่ไหม
ก็คุยคุยก็คุยให้มันถูกต้องเพราะเรารอนาน
ถ้ามาคุยแบบขี้โกงเราไม่คุยด้วย
คุณผู้ชมคะหลังจากที่รายการคุยเรื่องคดีอุบัติเหตุครั้งนั้น
ไปในวันแรกนะคะทำให้มีคนพูดถึงเรื่องนี้ในสังคมกันค่อนข้างมาก
อย่างที่บอกนะคะจริงแล้วตอนเกิดเหตุเป็นคดีที่ใหญ่มาก

กินเวลาหลายปีเนี่ยทำให้คดีนี้ก็จางหายไปจากการทวงถามของสังคม
แต่พอได้จัดรายการครั้งแรกเนี่ยนะคะกระแสกลับมาแล้วช่วยกันทวงถามว่า
ตกลงความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมันดำเนินไปถึงไหนแล้ว
ในวันที่สองค่ะเราตัดสินใจ เชิญนะคะครอบครัวของผู้เสียชีวิต
ที่จริงแล้วในวันแรกมาด้วยกันแต่ว่าเข้ารายการไม่หมดทุกครอบครัวนะคะ
เราได้เชิญบางส่วนเข้ารายการเป็นวันที่สองซึ่งก็จะได้เห็นแง่มุมว่าความเจ็บปวดที่ผ่านกันมาเกือบเกือบจะสิบปีนั้น
แต่ละครอบครัวเนี่ยยังคงไม่สามารถผ่านได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ละปีที่ผ่านมาเขาผ่านอะไรกันมาบ้าง

ก็จะบรรยายว่าสารจะบรรยายว่าเสียชีวิต เพราะสาเหตุ
ตรงนั้นหักตรงนี้แตกตรงนั้นปอดแตกอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่แล้วเราก็แบบโหขนาดนี้ เจ็บ
ความรู้สึกเจ็บ เหมือนเราโดนเอง เจ็บ
ขออนุญาต คุณแม่พูดเท่าที่สบายใจ ค่ะ

เว้นระยะราวปีหนึ่งเกิดอะไรขึ้นคะ
คุณพ่อพอลูกเสียคุณพ่อก็ เขาเสียใจมากเพราะเราสนิทกันสามคนพ่อแม่ลูกเราแยกครัวออกมามาอยู่ข้างนอกนะคะ ก็ตามรับตามส่งแม้แต่ ทำงานทำงานก็ยังเที่ยวรับเที่ยวส่ง วันที่เกิดเหตุก็ยังนัดรับกันอยู่ทีนี้เราติดงาน ลูกก็เป็นวันหยุดของเขา เขาก็เป็นช่วงคริสต์มาสบริษัทหยุดงานเขาก็ไปหาเพื่อน เดี๋ยวเสร็จ
อาจารย์ก็ไม่มีไม่มีคนชื่อนี้ไปถามดูว่ามีคนนี้ไหมแต่งตัวแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ปริญญา บอกว่า ไม่มีครับคุณแม่สงสัยน้องไปดูหนังอ๋อครับ
ไม่สามารถติดต่อได้บ้านเราอยู่ใกล้ไงฮะวิภาวดีกับหมู่บ้านเสนา
เราก็กลับมาตั้งหลักที่บ้าน ค่ะก็เครียดกันแล้ว ค่ะ
ทีนี้คนที่บ้านฝั่งทนญาติญาติ ทีวีมันออกไงคะมีรายชื่อ
มีรายชื่อเขาก็มากันที่บ้านมามาช่วยดูแลพ่อก็เหมือนเสียสติอะ
พ่อเขาคุมสติไม่อยู่อะค่ะ เขาเสียใจมากเขาก็ร้องไห้ตลอดเวลาค่ะ
หลังจากนั้นเขาก็แบบซึมเศร้าเป็นคนซึมเศร้ามาเลยอะจากจาก
ผู้ชายแข็งแรงเนาะ ผู้ชายอายุห้าสิบต้นๆก็แข็งแรง
ไม่มีโรคภัยอะไรอย่างนี้ก็ซึมเศร้า ก็เครียดนิ่ง จน จนปีกว่าค่ะ
ใช้ชีวิตอยู่แบบนิ่งเงียบกันเขาก็อ่านหนังสือธรรมะไป
ทำอะไรของเขาไปคือเราไม่ได้ทำงานนะคะช่วงนั้นเป็นเป็นการหยุดงานเลยค่ะ
ก็ต่างต่างคนต่างมีมุมของตัวเองมุมเธอมุมฉัน ค่ะ ค่ะ
นอกจากเวลาทานข้าวค่ะ ก็ ก็ มีอยู่วันหนึ่ง กลางคืนนะคะ
เขาก็ก็คือนอนนะคะเข้านอนนะคะเขาก็เขาก็เขาก็เรียกเรียกชื่อ
เรียกชื่อสองครั้งแล้วเขาก็แบบหลับไปเลยอะ หลับไปเลยอะ
คือก่อนหน้านี้เราไม่รู้ว่าเขามีอาการอะไรคือเราไม่ได้ตรวจไม่ได้อะไรนะ
เข้าใจว่าเขาคือเสียใจยังเสียใจอยู่แล้วเขาซึมเศร้าอยู่ตลอดเวลา
เราเราเราเข้าใจว่าเขาไม่ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเพราะไม่เคยมีค่ะ
คืออันนั้นเขาเหมือนหัวใจล้มเหลวไปเลยอะค่ะโชคดีมีเพื่อนแล้วก็มี
มีเพื่อนลูกซึ่งน่ารักมากโทรมาหาแม่เกือบทุกวันคุยนั่นคุยนี่
เสมือนลูกเราเลยโทรมาเล่านั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออันนี้เป็น
เป็นต้องบอกว่าเจอเพื่อนแล้วเพื่อนดีเพื่อนดูแลดีค่ะ เพื่อนลูกก็ดี
เพื่อนลูกก็ดีค่ะเพื่อนเราก็ดีค่ะถือโชคดีตรงนี้ค่ะ
ถึงแบบตัวเองไม่ ไม่ เหมือนกับว่าชีวิตไม่เหลืออะไรแล้วแต่ก็ยังแบบ
ขออภัยที่ถามค่ะ ไม่เป็นไร ขอบคุณที่เล่าให้ฟังค่ะ อันนี้ถาม
โมโกะเลยนะคะว่าจริงแล้วเวลาที่แบบได้เห็นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
คาดหวังไหมว่าน่าจะได้พูดกันน่าจะได้คุยกันเหมือนที่คุณแม่อ้อย
พูดเมื่อสักครู่นี้ อืมก็ ถ้าเขาจริงใจเขา
เขาอยากจะมีโอกาส
ที่ จะคุยกับเราก็อาจจะ จัดโอกาสได้ค่ะ อืม
ตอนสามขวบ บอกเขาว่าอะไรอะคะ ก็
จริงคือตอนนั้นลูกก็อยู่ที่บ้าน
คุณปู่คุณย่าก็คือพ่อแม่คุณอุกฤษแหละ

ทีนี้ว่าคุณปู่คุณย่าก็รู้เรื่องแล้ว
คือตื่นเช้ามารู้เรื่องไม่ได้รู้กลางคืนนั้นนะคะ

ก็ที่หนักที่สุดคือตอนที่เราไปรับศพ
แล้วก็เคลื่อนศพไปที่วัดที่จะต้องทำพิธี

แต่ว่าไปเจอหน้าลูกที่วัดเราแบบ
คือเหมือนกับว่าตอนสติที่เราตั้งมาว่า
เพราะตอนนั้นมีเราคนเดียวที่สามารถที่จะ ทำได้
ในทางกฎหมายเราต้องไปรับศพนะพากลับบ้าน
แล้วก็พี่ชายกับน้องสาวของคุณอุกิจเนี่ยช่วยกัน
เพื่อจะเคลื่อนศพกลับบ้านให้เร็วที่สุด

อืมเรายังไม่ได้พูดอะไรแล้วก็มากอดแล้วก็ให้ให้พิธีการของของการรดน้ำศพเนี่ยค่ะก็เป็นไปตามนั้น
แล้วก็เขาก็อยู่ในงานด้วยความไม่รู้เรื่องแต่พอแบบว่าหลังจากที่ว่า
ชาปนกิจแล้วหรืออะไรแล้วเงี้ยค่ะก็คุยกันเพราะว่า ก็ยังกลับบ้านทุกอาทิตย์
แต่ว่าลูกเขาก็ไม่ใช่ช่างถามเพราะเขายังเด็กมาก
เขาจะไม่ได้ถามว่าคุณพ่อไปไหนอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็จะรู้ว่าคุณพ่อไม่อยู่แล้วคุณพ่อไม่อยู่แล้ว
จนกระทั่งค่อยโตขึ้นโตขึ้นเราก็บอกว่า
คุณพ่อเสียชีวิตแล้วนะเพราะอะไรแต่ว่าเวลาพูดเนี่ย
เราจะต้องใช้ คือเราต้องต้องกดอารมณ์ทุกอย่างของเรา
พูดให้เป็นปกติ เพื่อที่ต้องไม่ไม่ส่งอารมณ์ความรู้สึกที่ว่า
มีคนกระทำผิดให้เขาให้เขามองว่าเรื่องเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย
คือธรรมชาตินะแต่อันนี้มันมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น
ไม่มีใครอยากให้เกิดแต่ว่าคือหนูต้องรู้แล้วนะว่า มันเป็นยังไง
แค่รู้สึกว่าแบบมันไม่แฟร์จริงว่ะกับขอโทษนะครับ
มันไม่แฟร์ จริงๆกับกับสิ่งที่เราเจอกับกับในมุมมองที่คนอื่น ค่ะไม่เป็นไร
ไม่ได้รู้ว่าว่าเก้าปีมันเจออะไรบ้างมันมีรายละเอียดอะไรบ้าง
แค่แค่ในทวิตยี่สิบก็ยี่สิบข้อที่ผมย่อยมา จริงถ้าเล่าได้คือเล่าได้แบบเขียนได้เป็นเล่มอะ
ใช่เพราะมันคือเก้าปีเกือบเก้าปีเต็ม เก้าปีเต็ม
แต่อันนี้คือแต่ก็เลยรู้สึกว่านั้นเดี๋ยวเราก็เลยทวิตเข้าไปเฉย
จริงผมไปเจอรูปตัวเอง ที่เลือดอาบหน้าแล้วนั่งพิงโทเวอยู่ ค่ะ
ซึ่งรูปนั้นเราเราเห็นมานานแล้วเราก็ลืมไปแล้ว
เราก็เลยไม่รู้ว่าเฮ้ยนี่มันรูปเรานี่หว่า
ผมก็เลยไปวงเฉยเอารูปวงว่าเนี่ยเรา
แต่คนก็รีทวิตเยอะมาก
พี่เอาเอาเท่าที่ตินจำได้นะคะตอนที่เกิดเหตุการณ์เมื่อเกือบเก้าปีที่แล้วเนี่ย
คือเห็นบอกว่าหลับอยู่จริงแล้วหลับอยู่ หลับรถตู้ หลับอยู่ครับ
อีกทีตอนนั้นสภาพที่เราตื่นมาเราเจออะไร
เราจะเห็นตัวเองอยู่ตรงไหนเราเป็นยังไงบ้างคะ
เจอตัวเองอยู่ในรถตู้ครับใช่ตอนนั้นไม่ได้ไม่ได้กระเด็นออกมา
ขออนุญาตทุกท่านนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ออกมาไม่ได้กระเด็นออกมา ครับ
แล้วอยู่ในสภาพไหนในรถตู้คะ

แปลว่าคือตอนนั้นคุณสลบไหม สลบไปครับ
สภาพที่คุณพิงโทเวย์คือคนพาคุณออกมาถูกไหมฮะ
ผมเดินออกมาเอง อ้าวเหรอคุณได้สติขึ้นมาเหรอ
หลังเกิดเหตุการณ์ใช่ใช่ผมเดินออกมาจากรถ
แต่ผมถึงนะตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมออกมาจากตรงไหน
เพราะผมเห็นสภาพรถแล้วผมก็งงตัวเองเหมือนกัน
คุณโทโมโกะจำได้ไหมคะว่า ได้ยินภาษาไทยอะไร
ระหว่างเกือบเก้าปีนี้ที่เราจำได้บ้าง

ก็ อืม ก็รู้สึกว่ามัน มันจะ ตัวเองยอมไม่ได้ ที่รู้สึกมัน
ก็คือ ฝันเขาอะค่ะ เป็น ทนายนะคะ
ทนายฝั่งเขา พูดเสมอว่า คนขับรถตู้เขาผิด ตลอดเวลา
ทั้งที่พยานแล้วก็หลักฐานหลายๆอย่างที่ ศาลเขาพิจารณาทุกอย่าง
พิสูจน์ได้ว่าไม่มีอะไรผิด กับคนที่ขับรถ รถตู้

พิสูจน์ได้ว่าเขาเป็นคนคนที่กระทำผิดฝ่ายเดียว
เราก็เลยคิดว่า มันชัดเจนขนาดนี้แล้วยัง
พูดถึงรถตู้ตลอดเวลา
อันนี้มันรู้สึกรู้สึกยอมไม่ได้
คุณผู้ชมคะคดีที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ต้องรอคอยมาเกือบจะสิบปีเนี่ยนะคะ
ได้รับการร่นระยะเวลาบอกได้เลยเต็มปากนะคะส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็คือจากสังคมเรากันเองเนี่ยแหละค่ะ
ทุกคนช่วยกันทวงถามทุกคนช่วยกันตั้งคำถาม
ทุกคนช่วยกันถามหานะคะว่าตกลงแล้วความเป็นธรรมที่มันยืดยาวเนี่ย
มันยังจะเรียกว่าความเป็นธรรมได้อยู่หรือไม่นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ต้องยอมรับค่ะว่าพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงจากทุกแห่ง
ช่วยกันในการตามข่าวแล้วก็เสนอข่าวเรื่องนี้
รวมถึงสังคมใหญ่ที่ช่วยกันเร่งให้เรื่องนี้
ควรจะจบได้อย่างราบลื่นและรวดเร็วด้วย
เรื่องนี้ทำให้ครอบครัวของผู้เสียชีวิตนะคะ
อย่างน้อยก็ปลดเปลื้องความหนักอึ้งในใจไปได้เยอะเลย
สำหรับระยะเวลาที่เขาไม่ต้องใช้มากกว่านี้อีกต่อไปแล้ว
วันนั้นเราจำได้นะคะเราได้เห็นรอยยิ้มของทุกคนค่ะ
แม่นิงเหนื่อยหน่อยช่วงนี้

ไม่ใช่เหนื่อยอะไรค่ะแม่นิงไม่ได้มาตัวเปล่า
หนิงไม่รู้ไปเหมาผลไม้อะไรมาเต็มเลยค่ะไทยรัฐเนี่ย

เอามาฝากเนอะ ใช่เต็มใจอะ อยากให้
โอ้โหผลไม้ดีมากเต่งมากเลยคุณแม่

แค่นี้อะไรก็ได้ค่ะได้หมดเลยวันนี้ก็ได้ตะโก้ของแม่ทองภูลมาด้วย
ไม่บอกล้างท้องร้องตั้งแต่เมื่อวาน
หนิงเป็นไงบ้างคะมันต้องโล่งมันต้องสบายใจขึ้นแหละเนาะ
สบายใจขึ้นสบายใจขึ้นแหมเรามาหาเธอวันที่สิบห้า
วันนี้วันที่หกที่เจ็ดสิบห้าวันยี่สิบวัน
ได้ผลแล้วดีใจที่สุด
แต่นี่ถ้าไม่มีสังคมหรือโลกโซเชียลมีเดียนี่ก็ไม่สั้นขนาด
เร็วนะเนี่ยเร็วมากยี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวัน
นี่คนต้องไม่รู้กี่ล้านคนช่วยนะคะคดีนี้ใช่ไหมคุณแม่

คือสองแม่เนี่ยมีคนถามหาตลอดเลยว่าขายตรงไหนนะขายตรงไหนนะใช่ไหมคะ

หนิงเวลาขายดอกไม้ได้ขายบ้างไหมหรือคุยอย่างเดียวเลย

ไม่หรอกเขาก็ถามว่าอยู่ตรงนี้เองเลย
ฉันก็บอกเขาใช่โอ้ยอยู่มาตั้งนานแล้ว

บอกไม่ต้องทอนยาย

คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อค่ะคุณพ่อเป็นยังไงบ้างช่วงแปดกับเก้าปีที่ผ่านมา
เราตั้งหลักได้หลังจากเกิดเหตุการณ์หลายปีไหมคะ
ในวันเกิดเหตุการณ์นะครับ วันนั้นรู้สึกว่า ทำสวนมากไปหน่อยก็นอนหัวค่ำครับ

มันได้ยินเสียงโทรศัพท์ประมาณห้าทุ่ม นะฮะบอกว่า คือเรียกหลานนะครับ อืม
น้องเรียกหลาน โย อุบัติเหตุ หนัก
เดี๋ยวน้องเล็กน้องน้อยจะมารับคือน้องคนสุดท้องจะมารับ แล้วก็ไม่เป็นอะไรมากนะ
ทีนี้ก็นึกว่าคงไม่เป็นอะไรมากก็เตรียมเสื้อผ้าแต่งตัวรอน้องรับ
พอเดินทางมาได้สักพักหนึ่งก็ พอจะเข้าใจแล้วครับ เพราะว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน โทรศัพท์
หาทำลายทางเสียใจด้วยนะเพื่อนอะไรด้วยนี่ครับนี่ก็เข้าใจแล้วครับตอนนี้นี่นะครับในใน
ในวันที่รู้ข่าวเป็นอย่างนั้นครับ หลังจากนั้น พอเสร็จพิธีเสร็จอะไรเราก็มาขึ้นศาลบ้างอะไรบ้างนะฮะ ค่ะ ค่ะ
นี้เรามาอุ่นใจคือเราได้มีเพื่อนครับโดยมีท่านผู้กำกับ คือท่านแล้วก็ คุณอ้อยนะครับ
เป็นคนที่ว่าเป็นผู้นำของพวกเราครับเพราะท่านมีความรู้ในด้านกฎหมายดีนะฮะแล้ว ค่ะ
มีกำลังใจ มันว้าเหวนะคะ เพราะว่าคิดถึงลูก แต่ก็ต้องทำใจ
เพราะยังมีลูกอีกสองคนคอยเป็นกำลังใจให้ ค่ะ แล้วก็มีพี่มีน้องมีเพื่อนบ้านอะไรอย่างเงี้ยคอย
กำลังใจ ค่ะ แต่ตอนตอนนี้ก็ดีใจอะค่ะว่าเรื่องมันจะจบสักที
ครอบครัวผ่านมาได้ ได้เป็นอย่างดีไหมคะหรือในระยะ
พี่ตุ้มก็ยังทำใจไม่ได้อยู่ดีอะฮะทุกวันนี้ก็เดินให้ผมเป็นตัวแทนตลอด
ผมก็เดินทางทุกศาลทุกที่ที่ที่ทางธรรมศาสตร์บอกมา
ผมก็ต้องอ่าผมก็ เป็นน้าเบิ้มนั่นแหละ
ครับผมจนถึงวันนี้ผมว่าหมดภารกิจผมแล้วนะ
วันที่ทริปหน้าอยู่ต้องมาเองนะ ผมบอกว่าคุณควรจะลงมาละคันนี้
แต่แกก็ยังไม่อยากมานะแกแค่บอกไม่เป็นไรให้เขาโอนเข้าบัญชีให้ก็ได้
ก็แกไม่อยากมาแกรู้สึกว่าแกรับไม่ได้แกผมเข้าใจแกเลยแหละ
ขวัญเข้าใจถูกไหมคะคือมันเป็นความรู้สึกที่คือไม่ได้อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้วที่เกี่ยวข้องเพื่อให้
คือไม่อยากจะกวนให้มันขุ่นขึ้นมา ไม่อยากจะกวนขึ้นมาอีกแล้วใช่ไหมคะ
เพราะเขาเป็นแม่บ้านเขาเลี้ยงลูกมาตลอดเขาตั้งแต่มีลูกเขาก็ออกจากงานเลย เลี้ยงเอง
เพราะว่าทางพี่เขยผมเขาก็บอกว่ายูออกมาทำงานออกมาเลี้ยงลูกเถอะ
แต่รอบหน้าก็เดี๋ยวลองให้คุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจอีกที ว่าขั้นตอนเป็นยังไง
แต่น้าเบิ้มที่ตลอดมาเกือบเก้าปีนี่ก็ใช่ย่อยนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นน้าเนี่ย
ก็มีบางบางบางบางแมตช์เหมือนกันที่ติดธุระตัวเองธุรกิจตัวเอง เหมือนกันก็มาไม่ได้ อ่า
มีสักสองสามครั้ง ค่ะ
คุณแม่คิดว่าพรุ่งนี้ พอเราตื่นมาความรู้สึกมันมันจะเบาลง
เบาลงค่ะ ก็เบาลงสำหรับเรื่องคดีนะ ค่ะ ค่ะ
คือไม่ต้องทวงถามอะไรแล้ว เราเราจบแล้วเพราะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมากังวลว่าฉันต้องตามบังคับคดีไหม
จะต้องแบบอีกกี่ปีนะเมื่อไหร่จะจบนะ
ตอนที่ตอนที่มีกระแสกลับขึ้นมาอีกครั้ง แล้วดูแล้วท่าทางจะสั้นเนี่ยนะคะ
ตอนนั้นคุณแม่คิดในใจระลึกถึงคุณพ่อด้วยน้องตองด้วยไหมว่า

ค่ะ ก็พูดกับลูกเขานะ เพราะไม่มีรูปในห้องก็พูดกับลูกเขานะว่า
มันอาจจะจบเร็วนะถ้าจบเร็วก็ดีนะเดี๋ยวแม่ทำบุญ
แม่ทำบุญใหญ่ถ้าจบเร็วก็ดี จะได้ไม่ค้างค้างกัน
แม่ล่ะค้างใจกับเขา ว่าทำให้เขาได้เต็มที่ไหม
ถ้ามันจบอย่างนี้ จริงๆจริงๆเราก็มาถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะ
สารดีกาอย่างนี้แม่แม่แม่ก็คิดว่า มันถ้ามันจบ แม่ก็จบกับลูก
หมายถึงว่าในค้างคาใจกับลูกนะคะเออแม่ทำแล้วนะ
สิ่งที่เราตั้งใจก็คือว่าเราต้องการต่อสู้เนี่ย
เพื่อ เพื่อ คุณอุกิจเพื่อพี่เขาเนี่ยมันสำเร็จละ
ค่กระดาษใบเดียวมันสำเร็จเหมือนกับเราเดินมาในอุโมงค์มืดๆอะ
แล้วก็มีคนคุยด้วยตลอดทางแล้วเราก็เริ่มเห็นแสงสว่างพร้อมๆกั
แล้วมันก็จะสว่างมากขึ้นอย่างที่พ่อบอก เรารู้สึกโล่งว่า เออ เราเราทำ
เราทำอย่างที่เราตั้งใจได้แล้ว เพื่อพี่เพื่อลูกเพื่อคุณพ่อคุณแม่
เขา เรารู้สึกแบบ อะเราเราโล่งใจอะเราโล่งใจแล้วก็ โนว่าถ้าคืนเนี้ย
นุชนอนแล้วพรุ่งนี้ตื่นมานุชนุชคงจะสบายใจมากกว่าเมื่อวาน
เพราะเมื่อวานจะเป็นจังหวะของการลุ้นว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ก็คือ
เรารู้แล้วว่ามันมันถูกปลดล็อกเรียบร้อย
พวกนี้เนาะจะโล่งใจมากขึ้น แล้วก็ ถ้าที่ผ่านมาเนี่ยจริง ๆ แล้ว
ครอบครัวของนดเอง ครอบครัว ของ คุณอุกิจเอง รวมถึงครอบครัวของพ่อพ่อแม่แม่
ในที่นี้ค่ะ คือนุชพูดมาตลอดเนาะว่าจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องที่ดีที่สุด
ที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์นี้เหตุการณ์เดียวคือโน้ตเนี่ยมีพ่อแม่เพิ่มขึ้น อื
มีที่ปรึกษาที่ดี มีคุณพ่อคุณแม่คอยให้คำปรึกษา
แล้วก็มีทีมทนายที่เหมือนเป็น พี่น้องเป็นญาติทุกอย่างเลย
ไม่ว่าไม่ต้องแค่เรื่องคดีค่ะ จะถามอะไรก็ตามเนี่ย
ทีมทนายแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้คำปรึกษาที่ดีมาก
เพราะจริงๆแล้วถ้าถ้าในใน ในคนที่มาต่อสู้ตรงเนี้ย
โน้ตเด็ก ที่สุดถ้าเป็นบรรดาผู้เสียชีวิตอืม
ค่ะ ค่ะแล้วนุชก็ เป็นเป็นแม่ที่มีลูกเล็กไง
อ่าก็จะปรึกษาแม่ๆว่าจะเลี้ยงดูยังไงดูแลยังไงอย่างเงี้ย
คือหลังจากนี้ก็คือถ้าขั้นตอนคดีจบก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทวงถามว่าจะพบกัน

เพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาก็แสดงความรับผิดชอบตาม
ตามกฎหมายหมายถึงว่าตามคำพิพากษาสูงสุดที่เขาเองก็ยืนยันว่า จะทำตาม
ซึ่งวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเราก็โล่งอก เพราะเราเราทุกคนก็ก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันนั่นแหละครับ
ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ ไม่ว่าจะครอบครัวผู้เสียหาย ที่ไม่ได้ลงโทษลูกของแม่นะ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้แม่สบายใจขึ้นนะ แล้วแม่ก็อยากจะขอขอบคุณ กับสื่อทุกท่าน
กับ สังคมที่ เป็นกำลังใจให้เราตลอดมา

เราจะ อืม นะ เข้าใจ

จะจะบอกไว้ว่าไม่เคยลืมนะฮะ
แม่จะไม่เคยลืมกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่
ตั้งแต่วันที่สิบห้าจนมาถึงวันนี้นะคะวันวัน
เอาแค่สั้นระยะสั้นที่วันที่สิบห้าที่มาออกรายการของคุณ
แม่รู้สึกว่า เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลกค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะรอยยิ้มที่เราเห็นนั้นเป็นรอยยิ้มที่มันไม่ต้องรอนานเกินไป
จากที่รอมาตลอดแล้วนะคะ
แต่แน่นอนค่ะถ้าถามในใจของแต่ละคนบาดแผลยังอยู่
แล้วก็ความเศร้าก็ยังยังคงอยู่ในใจอยู่แล้วนะคะ
แต่อย่างน้อยค่ะ สิ่งที่สามารถทำเพื่อกันได้
ที่สังคมจะให้กับคนที่สูญเสียเนี่ยนะคะ
เราก็ได้ทำร่วมกันแล้วหวังว่าหลายคดีจะผ่านพ้นไปได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ว่าใครจะผิดจะถูกก็แล้วแต่ไม่ควรจะเนิ่นนานเกินไปนะคะ
ในวันพรุ่งนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเรายังมีอีกหลายคดีนะคะ
ที่เราเลือกหยิบมาเพื่อทวนความจำกันว่า
ตลอดปีที่กำลังจะผ่านไปเราได้เจอคดีใหญ่อะไรอีกบ้าง
วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ